ก่อนเออเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารยวนเจ้าเด็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงเด็ดแค่ไหนติดตามช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
โอ้โห ดูเมนูนี้น่ากินสุดๆเลยค่ะ
ปากหม้อผู้พาน
จำชื่อให้ดีปากหม้อผู้พานนี่แหละค่ะ
เป็นร้านเด็ดร้านดังที่วันนี้ขอแนะนำ
ที่กัดร้านอยู่แถวตึกช้างริมถนนเปรมประชาราชเทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

ร้านนี้พอเข้ามาปุ๊บคุณคะมีเมนูหลากหลายอย่างเช่นปากหม้อยวน

ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อยวน
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเมนูอาหารเวียดนาม
มาถึงที่นี่ครบจบเลยค่ะ
เอกลักษณ์ของร้านนี้คือไส้หมูนะคะ
ไส้หมูของปากหม้อยวนเนี่ยพูดเลยว่าเป็นต้นตำรับของอาหารเวียดนามเลย
โอ้โหน่ากินอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
เขาจะนำเอาเนื้อหมูมาทอดหมักกับเครื่องเทศ
คลุกเคล้ากับต้นหอมจนอร่อยและหอมเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นก็จะเอามาใส่เป็นไส้ของปากหม้อยวน
สำหรับเมนูของที่นี่ให้ไล่ทีละอย่าง

ปากหม้อพันผักเนี่ยนะคะก็จะคล้ายกับเหมือนโร
แต่ว่าใช้แป้งแล้วก็ไข่นะคะในการห่อรวมทั้งมีผักมีหมูยอ
ห่อเข้าไปจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดแค่นี้

ทำเป็นเล่นมาเนี่ยไม่ต่างกับซูชิอะ

แล้วเนี่ยคือได้สุขภาพเลยเพราะผักล้วนนะ

ทางร้านจะใช้แผ่นแป้งปากหม้อเนี่ยที่นึ่งเอาไว้นะคะ
วางเอาไว้แล้วก็โรยชั้นด้วยไส้แล้วก็เครื่องต่าง

โอ้โห นี่ อันนี้คือพิซซ่าจริงๆ เนี่ยค่ะ

จิ้มกับน้ำจิ้มอูอร่อยมากสุดไปเลย
ส่วนใครที่ชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวปากหม้อยวน
เขาบอกเลยว่าทางร้านเนี่ยจะนำเอาตัวปากหม้อยวน
ปรุงกับน้ำซุปกระดูกส่วนเล้งของหมูรสชาติกลมกล่อม
ให้คุณผู้ชมได้สดกันร้อนคล่องคอกันเลยทีเดียว
ดีอะ สุดท้ายสุดท้ายนะปากหม้อยวนค่ะ
ปากหม้อยวนเนี่ยเป็นเมนูขายดีของทางร้านวัน
วันหนึ่งขายได้ประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบชุดได้
รองลงมาก็จะเป็นข้าวเกลียบปากหม้อนี่แหละ
รวมถึงพิซซ่ายวนคือขายแต่ละอย่างเนี่ยเป็นวันละร้อย
ส่วนราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น
ทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็ให้เยอะอิ่มจุใจอิ่มจุกันแน่
ลูกค้าก็มีมากมายทั้งขาจรขาประจำนักท่องเที่ยวและผู้คนมากมายนะคะ
ร้านเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ
ดังนั้นไปให้ถูกเวลาถ้าไปเย็นอดกินค่ะ
นั่นดิ นะก็ให้เบอร์ติดต่อไว้แล้วกันนะ
หน้าจอข้างหลังนี้ถ่ายรูปเอาไว้แชร์ต่อบอกกันด้วย
ปากหม้อผู้พานจังหวัดร้อย
เอ็ดนะคะ น่ากินมากเลยอะ ร้อยเอ็ดนะ
ไม่ค่อยได้พูดถึงร้อยเอ็ดเท่าไหร่แต่ของดีของเด็ดที่นั่นเยอะจริง